เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ ซงจุงกิ หรือว่าตอนนี้ที่แฟนๆ อาจจะเรียกชื่อติดปากว่ากัปตันยูชีจิน
เดินทางมาถึงไทยแล้วท่ามกลางแฟนที่ไปหล่อต้อนรับอย่างล้นหลาม
โดยละครดังกล่าวก็ได้รับความนิยมในหลายประเทศนะครับ
และการมาครั้งนี้ก็เพื่อร่วมงานพบปะแฟนชาวไทยในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
เราจะไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมากันครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของแฟนคลับชาวไทยที่ส่งเสียงกรี๊ดต้อนรับพระเอกชื่อดังแห่งเอเชียซงจุงกิหรือบิ๊กบอสกัปตันยู
ทันทีที่เขาเดินผ่านช่องทางพิเศษเพื่อไปขึ้นรถที่ทีมงานเตรียมไว้
และได้หยุดโบกมือทักทายแฟนคลับด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
แฟนคลับบางคนเล่าว่าหลังจากทราบข่าวว่าพระเอกในดวงใจจะเดินทางออกจากสนามบินอินชอนของประเทศเกาหลีใต้
และจะถึงเมืองไทยเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที
เธอเดินทางมารอตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาของเมื่อวานนี้
และต้องนอนค้างคืนที่สนามบินเพื่อให้ตัวเองได้อยู่แถวหน้าสุด
และจะได้เห็นดาราที่เธอชื่นชอบใกล้มากที่สุดด้วย
โดยบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้
ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
มีแฟนคลับเริ่มทยอยเดินทางมาจับจองพื้นที่บริเวณด้านนอก
ห้องรับรองพิเศษนับพันคนเพื่อรอรับพระเอกชื่อดัง
โดยเจ้าหน้าที่สนามบินได้ออกมาดูแลรักษาความปลอดภัย
และแจ้งข้อตกลงกับกลุ่มแฟนคลับว่าห้ามลุกขึ้นยืนระหว่างศิลปินเดินออกมาเพื่อไปขึ้นรถ
ขณะที่กึ้งเฉลิมชัยผู้บริหารบริษัท โฟร์วันวัน เอ็นเตอร์เทนเมนต์ ผู้จัดงาน
ก็เดินทางมาดูแลความเรียบร้อยและต้อนรับศิลปินชื่อดังด้วยตนเอง
สำหรับซงจุงกิมีกำหนดร่วมงานซงจุงกิ Asia Tour Fan Meeting in Bangkok
ในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ